คุณผู้ชมครับมีภาพเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น

เพราะว่าสามีขับรถบิ๊กไบท์พาภรรยาซ้อนท้าย
แล้วภรรยาท้องสี่เดือนไปเที่ยวเขา
คอโค้งเนี้ยมันเป็นโค้งที่แบบ เนี่ย

แล้วก็ไปชนกับรถที่ขับมา
บิ๊กไบท์ขาดสองท่อน
แล้วคนขับผู้ชายเสียชีวิตคาที่
ตอนแรกฝ่ายผู้หญิงยังไม่เสียชีวิต
ค่ะนะฮะแต่ลูกในท้องเนี่ยเสียชีวิตไปก่อน

แม่ก็สิ้นใจไปตามลูกในท้อง

มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามชีวิตด้วยกันนะฮะ
สองคนกับเด็กในท้องอีกหนึ่งคุณผู้ชม
มันเป็นโค้งที่ค่อนข้างจะหักพอสมควร

ดีเลยถ้ามาเร็วมาก นะฮะอย่างที่บอกว่าคนที่มากับมอเตอร์ไซค์
เด็นไปคนละทิศคนละทางแล้วบิ๊กไบท์เองก็ขาดเป็นสองท่อน
นี่ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากเลยนะครับ
ทีนี้ทราบชื่อคือคนขับคือนายพงพิสุทธิสิริแตงอายุ
เสียชีวิตคาที่ส่วนนางสาวธนพรปราลีภรรยานั่งซ้อนท้ายมา
และตั้งท้องสี่เดือนบาดเจ็บสาหัสก่อน
คุณหมอพยายามช่วยแต่ว่าเขาโดนแรงกระแทกหนักมาก
ทำให้ตกเลือดแทงลูกแล้วเขาก็หมดลมหายใจตามลูกในท้องไปครับ
พี่ชายของนายพงพิสุทธิ์มีการโพสต์เขียนไว้อะไรน้องชายในเฟซบุ๊ก
บอกว่าได้ยินข่าวนี้แทบไม่เชื่อเลย
ต่อไปนี้คงไม่มีเองสองคนมาพูดหยอกกวนประสาทอีกต่อไป
ที่พี่สอนพี่เตือนเพราะพี่รักพวกเอง
ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้ไปสู่พบภูมิที่ดีนะทั้งสามคนนะครับ
วันนี้ทีมข่าวก็เลยต้องไปที่วัดครับนัดวัดเนินพวงครับ
ที่อำเภอสามงามที่พิจิตรญาตินำศพมาตั้งเอาไว้ที่นี่
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะว่าทุกคนนั้นทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
แม่ของนายพงพิสุทธิ์ ก็พูดเล่าทั้งน้ำตา
ลูกชายเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านนะ
ก่อนหน้านี้ลูกชายไปทำงานที่กรุงเทพก็ส่งเงินมาให้ตลอด
แต่พอช่วงโควิดลูกชายกับภรรยาเองก็กลับไปอยู่ที่บ้าน
พอวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายกับภรรยาตั้งใจ
จะกลับไปทำงานที่กรุงเทพแต่ขอไปเที่ยวเขาค้อซะก่อน
แต่ก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางมาประสบเหตุแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ครับผมครับ ไปทำงานกรุงเทพอยู่ที่ว่าติดโควิดมาก็กลับมาอยู่กับพ่อ ก็บอกว่า ไปทำงานนะลูกไปหางานทำแฟนเขาท้องอยู่เนาะ ครับ อ่า

ผู้ตายชื่อว่านางแถมเองก็บอกว่าคืนนี้ก็จะมีการสวดเป็นคืนสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเผาแล้วนะครับตอนสี่โมงเย็น
ส่วนศพของภรรยากับลูกในท้องแล้วก็ทราบว่าเป็นลูกชายด้วยนะครับ
นะฮะทางฝ่ายผู้หญิงเองก็ได้มีการนำไปประกอบพิธีที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
ส่วนเรื่องของคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ